เช้าที่ผ่านมาแถวรามอินทามีวัยรุ่นเขาไล่ตีไล่ทำร้ายกัน
สุดท้ายมีวัยรุ่นชายเยาวชนสองคนโดนฟันปากไปหนึ่งโดนยิงไปหนึ่งสาหัสทั้งคู่เลยครับ
มันไล่ยิงกันมาไม่รู้โดนหรือเปล่า
ลั่นเลยอะ

โดนยิงขาเยอะหน่อย
แล้วใครอะ เด็กเด็กเรียกเรียกแล้วหน่อยแล้ว

ชาวบ้านเขาถ่ายเขาอะไรมาแต่เช้าเลยอะ

นะครับอันนี้คือชาวบ้านเขาขี่รถเข้าไปเจอแล้วก็ถ่ายคลิปภาพเหตุการณ์เอาไว้
คือวัยรุ่นน่ะนะคุณผู้ชมไล่ทำร้ายกัน
แถวซอยรามอินทาห้าแยกสามสิบสี่นะฮะบางเขนกรุงเทพนี่แหละ
ตำรวจสนบางเขนก็ไปตรวจสอบแล้วก็ประสานกู้ภัยไปด้วย
ทีนี้ในจุดเกิดเหตุเป็นวัยรุ่นชายสองคนโดนทำร้ายร่างกายจนอาการสาหัสไป
เพราะว่าโดนมีดฟันที่ริมฝีปากเป็นแผลจากกันดูสิ
นอนแบบเนี้ย อีกคนนึงโดนยิงที่ขาอันนี้ยังพอแบบว่าไม่ได้สาหัสมากแต่ก็โดนยิงขาไง โอ้โห
แต่คนขวาน้องโดนฟันปากอะ นะครับนะ เลือดไหลนองเลย
เด็กอายุสิบห้ากับสิบสี่นะฮะก็เยาวชนทั้งคู่นะรถก็พลิกคว่ำอยู่

ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน

ตอนแรกเขาขี่กันมาสองคนใช่ไหมคนละคัน

ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบรุ่นไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

จากนั้นคือยิงแล้วฟันเลย
น้องสองคนยืนยันว่าผมไม่รู้จักเขามาก่อน

เดี๋ยวตรวจสอบก่อนนะฮะหาคนร้ายเพราะว่า

เขาทิ้งไว้ในป่าแล้วก็มีปอกกระสุนตกอยู่สามปอก

เดี๋ยวมีการ เชิญทางด้านของเพื่อนของผู้บาดเจ็บไปสอบประคำเพิ่มเติมว่า

เป็นการจงใจทำร้ายหรือทำร้ายผิดตัวหรือเปล่า
อันนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะฮะ